โยโย โยเศรษฐีป้ายแดง
แม่เขาคือพ่อค้าขนมโบราณ
ที่สร้างเงินล้านได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง

สร้างบ้านได้สองหลังพร้อมกับปลดหนี้ด้วย
ปลดหนี้ได้เลยครับผม อ่า ใช่ จากการขายขนมโบราณแบบนี้เหรอ คะ
และอีกหนึ่งความสำเร็จของอดีตผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่กลับตัวกลับใจ
หันมาขายเมนูผัดกะเพราที่ราคาเบาเพียงแค่ยี่สิบบาท
แต่สามารถสร้างยอดขายได้ต่อปีเป็นล้านล้าน

ประมาณพันกว่าห่อไข่ประมาณยี่สิบแผงครับ
และอีกหนึ่งร้านดังที่มีแฟนชายทั่วประเทศ
กว่า หนึ่งร้อย สาขากับร้านกูโรตีชาชักที่งานนี้เจ้าของแบรนด์ยอมเปิดตัว
ที่นี่เป็นที่แรกในรอบสิบปี
พร้อมเผยเส้นทางความสำเร็จกว่า ยี่สิบ ปี ที่สามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาล
ล่าสุดตอนนี้กูโรตีชาชักมีกี่สาขาคะ
ในกรุงเทพมีคนทำสถิติแล้ว

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
ดูก่อนรวยก่อนใน เศรษฐี ป้ายแด งโอ้ โห เศรษฐี ป้าย แด ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีครับพี่ป้องครับ ไปแทบไม่ทันตกใจหมดเลย อันนี้รูปหัวใจ ขอบคุณครับ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยเป็นของที่น้องใบตองเอามาฝากมันต้องมีที่มาที่ไป
มันเป็นขนมโบราณเจ้าแรกชื่อดังของเกาะเกร็ด
ที่เด็ดเขาอยู่ตรงนี้ พ่อค้าเขามีลีลาการขายที่ไม่ธรรมดาถึงขั้นว่าแรปไปขายไป ยังไง
แล้วก็จะมีเทคนิคในการขายยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ใบตองจะพาพี่ๆและคุณผู้ชมทุกท่าน
ไปทำความรู้จักกับลุงปุ่นพ่อค้าสายแรปแห่งเกาะเกร็ดไปกันเลย

ของลูกจะมีหมากฝรั่งมาดาวดองแกงปลาไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ทอฟฟี่ปลาโรลี่ปั๊บขนมโกอ่อน

ลุงปุ่นโอ้ยแรปไวแรปรัวขนาดเนี้ยมีใครฟังไม่
ทันเหมือนใบตองบ้างคะอะอะอะเอา
เป็นว่าไปฟังลุงแรปกัน
อีกรอบเลยค่ะ โยโย่ พอลูกจะมีหมาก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
ร้ามีหมากฝรั่งมะนาวดองไข่นกกระทาบ๊วยจิมจาจิมจ้อมะนาวดองบ๊วยจี

ตับนี่ เออเดี๋ยวนะคุณลุงเวลาแรปเนี่ยใช้เวลาแบบเมื่อกี้จับเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีไม่ถึงครับ
คุณลุงคุณลุงขายอยู่ที่เนี่ยมานานแค่ไหนแล้วคะ เมื่อก่อนนะ ประมาณยี่สิบกว่าปีครับผม

ทำไมคุณลุงถึงตัดสินใจมาแรปขาย อ๋อ

เออเฮ้ยคนเดินมาเฮ้ยลุง ดักเลย
ลุงพูดได้ไงอะไหนลุงพูดให้หนูฟังเนี่ย
พอพูดปุ๊บเฮ้ยลุงถ้าเราไม่ซื้อไม่ซื้อลุงนี่เป็นไปไม่ได้เราต้องซื้อลุงใช่

ขายดีขนาดไหนอะขอถามรายได้ได้ไหม
รายได้ตอนนี้ที่ขายดีมากสุดคือตัวนี้
เมื่อก่อนลุงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเชื่อไหม

เสาร์สองหมื่นอาทิตย์สองหมื่น ก็คือสัปดาห์ละสี่หมื่น อ่าอ่าใช่ อ่าใช่
นี่แหละค่ะเคล็ดลับทำเงินอย่างหนึ่ง
ที่คุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ได้
เพียงแค่คุณหาความสามารถของตัวเองให้เจอ
แล้วสร้างมันเป็นจุดขายเหมือนอย่างที่ลุงปุ่นแสดงให้ดู
จากสมัยก่อนที่ขายเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์ได้ไม่กี่พัน
แต่พอคิดนำชื่อขนมมาเรียงและร้องเป็นเพลงแรป
เพื่อเรียกลูกค้าก็สามารถดึงดูดความสนใจได้
ปัจจุบันมีรายได้ถึงสี่หมื่นบาท
นี่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์สัปดาห์เดียวนะคะคุณผู้ชม
แต่อย่างนี้ทราบมาว่าคุณลุงอะขายดีจนแบบ
เงินมีกระปุกเก็บเงินใช่ไหม อ่าใช่ครับผม
เงินล้นกระปุกไปเลย ว้า อ่าใช่ครับ
ครับ นี่ เลยลิ้นชักเก็บเงินแล้วครับ นี่คือลิ้นชักเก็บ เงิน
ฟักออกมาข้างบนจะเป็นอะไรรู้ไหม ข้างบนจะเป็นแบงค์ร้อย อะไร แบงค์ร้อย
ข้างล่างจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญเล็ก เดี๋ยวนี้พอ มันเต็มแล้วเหรียญเหรียญ น้อย
ทำไงอะ ใส่ไม่พอจะบอกว่า ใส่ไม่ พอ ลุงไม่มีแล้ว มันเล็กไปลุงเอาตัวนี้เลย
นี่ตัวนี้เลย จากราคา เป็นหมื่นนะ เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นราคาเป็นแสนแล้วลูก โ ห ค่ะ
ตะกร้านี้เก็บได้เป็นตายแล้วอย่าไป บอกใครเขาเดี๋ยวเขาหิ้ว วิ่งเป็นแสนครับผม ครับอ๋อ
บอกไม่ได้เพราะว่าให้เมียไปหมด โอ้โห
แล้วทราบมาว่าคุณลุงเนี่ยสร้างบ้านได้สองหลัง
พร้อมกับปลดหนี้ด้วย จากการขายขนมโบราณแบบเนี้ย อ่าปลดหนี้ได้เลยครับผม อ่า
ใช่เมื่อก่อนลุงลำบากนะ เหรอคะ?
รับจ้างถางหญ้าเขานะรับจ้างถางหญ้าเสร็จปุ๊บ
เราไม่มีอะไรเมื่อก่อนผมทำอยู่ธกสนะ ค่ะอืม

เพื่อนฝูงยัง ว่าเลยเฮ้ยโอ้ น้ำ ก๋วยเตี๋ยวเปล่าๆเหรอ
แต่กินได้ลูกเพราะว่าไงความจนของเรา ตอนนั้นเรายังไม่รวยก็คือคุณลุงอะเคยลำบาก อื ม
ทำงานวันเท่าไหร่รู้ไหมลูกวันละแปดบาท ครับ อยากให้คุณลุงอะ
ฝากถึงใครหลาย ๆ คนที่อยากจะทำค้าขายแล้วเขาไม่รู้จะเริ่มต้นไง ครับ
เหมือนเคยลำบากมาแบบคุณลุงอย่างเงี้ย คุณลุงอยากจะบอกคนที่ดูอยู่ว่ายังไงครับ
ครับถ้าอยากจะรู้ว่าความลำบากความอะไรนะครับพี่มาหาลุงปุ่นก็ได้ ค่ะ
ลุงปู่จะแนะนำให้ ลำบากอะถ้าเราทำกินเรา จะรวย อืม ค่ะ อืม
ถ้าลำบากถ้าเราไม่ทำกินมันก็จะไม่รวย กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมตามที่ลุงปุ่นเล่าให้ฟังว่าลำบากถึงขั้นต้องไปขอน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เหลือของเพื่อนร่วมงาน
กินกับข้าวสวยเปล่าๆเพราะต้องประหยัดให้ถึงที่สุด
จนวันหนึ่งออกมาขายขนมโบราณสะสมเงินในกล่องเล็กสามชั้นใบนี้
ที่ไม่เคยเกี่ยงว่าจะเป็นแบงค์เล็กเหรียญบาทหรือเหรียญสลึง
เก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆด้วยความอดทนเป็นสิบปี
จนค้นพบไอเดียผสมผสานกับความสามารถในการแรปของตัวเอง อัดคลิปลงบนโลกโซเชียล
โด่งดังชั่วข้ามวัน ทำให้เป็นที่รู้จัก
ใครที่เดินทางมาก็ต้องแวะซื้อของร้านลุงปุ่นกันทุกคน จนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จมีเงินล้านไปแล้วล่ะค่ะ
อีกหนึ่งความลับที่ใบตองอยากรู้เพราะทราบมาว่าลุงปุ่นมีของดี
แต่ไม่ได้มีของดีแค่อย่างเดียวนะคะต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยค่ะ
คุณลุงขาขอล้วงความลับนิดนึง ครับ
แน่นนะครับผม อันนี้จะมีกุมารทองนี่สองจุกใหญ่ กุ้งใช่เนี่ย
แล้วก็อันนี้จะเป็นนะครับ อันนี้ยังครับยังไม่หมด
ต้องมีการบูชา อ่าใช่อันนี้เราจะให้น้ำหวาน
ปิ่นเพชรปิ่นทองสองจุกใหญ่แล้วก็จะให้ข้าว

อ๋อเป็นเคล็ดลับ อ่าถ้าเราจะเรียกเลยว่า
กุมารวันนี้ให้พ่อขายดีนะและขายดี
ต้องบอกเลยค่ะว่าของดีที่ลุงปุ่นว่านี้
มีไว้บูชาก็เพื่อความสบายใจ

ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
คุณลุงค่ะสุดท้ายฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับผม ที่ไหนกี่โมงวันไหนหยุดไม่หยุดยังไง บ้างโอ เคครับ

มาถึงสนามเหนือปุ๊บลงเรือที่ตรงวัดปรมัยนะครับ
เดินมาเลยครับนี่เดินมาหลังวัดวัดปรมัยหลังโบสถ์

จะมาเจอร้านลุงฝุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคเป็นของฝากเกราะเกร็ด
ลุงจะเปิดตั้งแต่ตอนนี้หยุดหยุดวันจันทร์วันหนึ่ง

ไปเลิกเอาถ้าเป็นธรรมดาก็จะไปเลิกเอาประมาณสี่โมง ค่ะ

เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่ง อ่า

ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเลยครับเอาเลย
เรียกอะไรครับ เยอะมาก ตบมือให้ลุงปุ่นแกเลย จริงๆเรียกว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคและทริคในการเรียกลูกค้านะครับ โอ้โหสุดยอดเป็นสุดยอดไอเดียนะที่สาม

นะคะเพราะว่า เรียกว่ายอดขายเรียกว่ายอดขาย บอกครับเฮ้ย

เคาะกระทะเสียงดังเอาซะดูโหดเหมือนโกรธใครมา
นี่นะเป็นลีลาการขายสุดเฟี้ยวที่ใครเห็นเป็นต้องเหลียวตามอง
ต้องมนต์สะกดให้หยุดสั่งกระเพราของร้านนี้กันทั่วหน้า
เรียกว่ากำลังเป็นที่ด่งดังในโลกโซเชียลเลยล่ะครับ
เราไปดูเขาหน่อยดีกว่าไหมครับว่าเขามาทำอะไรที่นี่ครับ นี่นี่ ไปค่ะไปค่ะ
พี่ จะรอดไหมฮะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน
นไม่อร่อยให้

น้องเดี๋ยวพี่ให้ห้าสิบเลย
เอาไปสองห่อกับไข่อีกสองใบครับ
แค่ยี่สิบ เอาแค่ยี่สิบจะขายแค่ยี่สิบ
หมายถึงว่าหนึ่งชามตรงนี้ แบบเนี้ย
ที่ผมขายครับ ใช่ครับ ยี่สิบบาทเท่านั้น
พูดเลยว่ากะเพราต้องรสนี้ครับ
จริงมันต้องอย่างเผ็ดนิดนึงจ้านมีใบกะเพราที่หอมแล้วก็ข้าวสวยร้อน
แล้วทำไมเราถึงตั้งราคายี่สิบบาท
ตอนแรกก็ปรึกษากับแฟนครับว่าจะขายเท่าไหร่ดี ยี่สิบห้าครับ ครับ
ห้ามันก็ยังไม่ไม่หนีกับราคาอาหารตามสั่งอะครับ ครับ

ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าทำให้ขายของได้ก่อนไอ้เงินเดี๋ยวค่อยค่อยมา

วันแรกที่เราเปิดร้านตอนนั้นเราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ
ทั้งตัวในในชีวิตตอนนั้นเลยนะห้าร้อยครับ ห้า
แล้วก็ไปซื้อของไปตลาดไปซื้อของแล้วด้วยตังค์ไม่พอ
โทรหาพ่อตาบอกว่าตู้น่ะมันกินบัตรไปให้พ่อตา
ยืมตังค์ป้าตาพันหนึ่ง ก็มี ตังค์พันห้า ใช่ครับ ยืมพันรวมเป็นหนึ่ง พันห้าร้อยบาท
พอเริ่มเปิดขายแล้วเนี่ยครับขายได้เท่าไหร่ครับ วันแรกขายได้
ประมาณสองสองพันนะครับ เฮ้ยสอง สองพัน เยอะนะ
ผ่านเวลามาสามปีกว่ากว่าครับเป็นยังไงคะยอดขายตอนนี้
วันหนึ่ง โอ้เยอะนะ ห้าร้อยหกร้อยห่อครับ หมายถึงว่าถ้าช่วงที่ไม่ใช่
โควิดเนี่ยเท่าไหร่ครับ ยอดสูงสุดเลย เจ็ดแปดร้อยขึ้นนะครับ อะ
สูงสุดเราเคยขายได้เท่าไหร่ ประมาณพันกว่าห่อไข่ประมาณยี่สิบแผงครับ
โอ้โห ยอดขายเป็นพันห่อคิดเป็นเงินก็สองหมื่นบาทเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหเชื่อแล้วล่ะครับว่ากะเพราร้านนี้มียอดขายเจ็ดหลักต่อปี
เพราะถ้าเอายอดเฉลี่ยหกร้อยห่อต่อวันก็คิดเป็นเงินประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาทแล้วล่ะครับ
คูณสามสิบวันตก สามแสนหกหมื่น บาท ถ้าคิดเป็นปี คูณสิบสองก็สี่ล้านเลยนะครับ
โอ้โหนี่คิดแบบไวนะครับเนี่ยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
จะเป็นยังไงเราไปฟังกันต่อเลยครับ
สูตรนี้คุณแบงค์คิดค้นเอง
ใช่ครับมันมันมีกลิ่นความหอมแบบนวลนะ
เออแล้วเชื่อว่ารสชาติมันจะเข้มข้นก็เพราะน้ำสูตรตัวนี้นี่
เห็นว่ากะเพราจะติดไปทางแบบเค็มไม่ออกหวาน นิดนึง
ร้านเขาก็จะออกหวานไงแล้วแต่ของเรานี่คือทำไมต้องเป็นรสแบบนี้
เราชอบทานแบบนี้เหรอคะ ดูตามนิสัยคนในพื้นที่ครับ
คนกรุงเทพจะไม่ค่อยกินหวานกับข้าวคนต่างจังหวัดจะจะออกหวานหน่อย
หวานกว่าคนกรุงเทพ แต่ผมผมไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนนะ
แต่แบบเท่าที่ผมไปซื้อกินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
นี่เป็นเทคนิคนะฮะเรียกว่าทำสินค้าก็ต้องให้ตรงตามลูกค้าที่ต้องการด้วย
เอาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเปิดร้านให้ขายดิบขายดี
เฮ่งปังแล้วแล้วก็สิ่งหนึ่งที่หลายคนนึกถึงก็คือ
ห่วงจุ้ยได้เวลาของเขาคนนี้แล้วสินแสชัยคนดีคนเดิม
เพิ่มเติมคือเทคนิคในการปรับฮวงจุ้ย
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามเลยครับ
ถึงเวลาที่สินแสชัยจะนำศาสตร์พลังแห่งห่วงจุ้ยมาช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้า
ให้ร่ำรวยกันแบบฟรีฟรีกันอีกครั้งใครอยากเป็นเศรษฐี
รีบยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยครับวันนี้ยังอยู่กันที่ตลาด
และร้านเจ๊หมีราชินีของหวานที่ขายทั้งไอติมลูกตาลลอยแก้วและน้ำหวานร้านนี้ก็คือผู้โชคดีที่สินแสชัยจะมาดูห่วงจุ้ยให้รับทรัพย์แบบเน้นๆเฮ่งๆปังๆ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยล่ะครับ ร้านนี้ต้องหยุดหน่อยเออสวัสดีครับ
ขายดีไหมครับร้านนี้ ช่วงเดือนแรกนั่งร้องไห้แล้วขายไม่ดีเลยครับศูนย์บาทก็ยังเคย
ครับ เครียดมาก ปีสามพันแล้วครับต่อวัน แต่ อยากได้วันละหมื่นนะครับอาจารย์เหรอ อาจจะเดี๋ยวนี้ขายได้เท่าไหร่ โอ้โห ขายนานแล้ว
เดี๋ยวปรับฮวงจุ้ยหน่อยขายขายได้เลย ใช่ ครับ ปรับนิดนึงวันละ หมื่น
ร้านเนี่ยเป็นร้านไอติมแต่จริงๆเรา เอาน้ำมาเสริมแบบว่าเหมือนแบบรู้สึก อ่า ก็
พอเอาน้ำมาวางแล้วมันขายดีไม่รู้ ใช่เพราะว่าหลังเราเป็นทิศน้ำหน้า
เราไปทิศใต้เราได้ไฟเป็นลาบน้ำได้ไฟเป็นลาบ ทีนี้เราขอดู
ขอตรวจดูหน่อยนะครับอันนี้ผิดอีกอันหนึ่งนะครับนี่นะครับ
ปีนี้เนี่ยถ้าเขาเปิดเพลงเนี่ยทางด้านทิศตะวันออกเมื่อไหร่ก็
นะฮะ วุ่นวายมันทำไมวุ่นวายเพราะว่าทิศตะวันออกน่ะ
มันเป็นทิศอสูรปีนี้ไม่สมควรควรจะไปกระตุ้นทางทิศตะวันตก
ตะวันตกชอบมีสิ่งที่เคลื่อนไหวมีสิ่งที่เป็นเสียงเพลง
มีสิ่งที่เป็นเสียงน้ำหรือพัดลมปีนี้ทิศตะวันตกเป็นทิศที่มีพลัง
ชอบเสียงเครื่องสายเสียงเคลื่อนไหวไฟเคลื่อนไหวให้ไว้ตำแหน่งตะวันตก
ก็จะกระตุ้นให้ร้านค้าที่หลังพิงทิศใต้ก็ดีหรือทิศเหนือก็ดี
จะขายดีมาก มาทวนวิธีรับทรัพย์เน้นเน้นแบบง่ายง่าย
จากสินแสชัยกันอีกครั้งดีกว่าครับคุณผู้ชม เรื่องแรกหากใครกำลังคิดจะเปิดร้าน
แล้วหน้าร้านหันไปทางทิศใต้ส่วนหลังร้านหันไปทางทิศเหนือ
แนะนำเลยครับว่าให้เปิดธุรกิจเกี่ยวกับน้ำ
ก็เพราะว่าจะได้พลังของทิศเหนือหรือทิศแห่งธาตุน้ำเกื้อหนุน
พร้อมกับรับทรัพย์แบบคูณสองจากทิศใต้เพราะเชื่อว่าเป็นทิศของพลังไฟแห่งลาบนั่นเองล่ะครับ
ส่วนเรื่องที่สองหากมีลำโพงเพื่อเปิดเพลงสร้างบรรยากาศ
หรือประกาศเรียกลูกค้าห้ามวางไว้ทางทิศตะวันออกโดยเด็ดขาดเลยนะครับ
เพราะปีนี้เนี่ยเป็นทิศแห่งอสูร
จะยิ่งทำให้ร้านเนี่ยเกิดความวุ่นวายแต่วิธีแก้ก็ง่ายครับ
แค่ให้ย้ายมาอยู่ทางทิศตะวันตกแทนเพราะเป็นทิศแห่งการค้านั่นเองล่ะครับ
เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็รับทรัพย์แบบเน้นเห่งปังกันแล้วล่ะครับ
ครับท่านผู้ชม ลองไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองรู้เรื่องเป็นเศรษฐีป้ายแดงแน่นอน
ขอบคุณสินแสชัยมากนะครับดูแล้วสามารถมาปรับใช้กับธุรกิจของเราได้เลย
ช่วงหน้าครับยังอยู่กับคุณแบงค์นะฮะเราจะมาเจาะลึกเส้นทางครับ
จากอดีตคุณแบงค์ก็เรียกว่าเคยหลงผิดมานะครับทั้งเรื่องของยาเสพติดครับ

สุดท้ายครับคุณแบงค์สามารถกลับตัวกลับใจนะฮะจนกลายเป็นเศรษฐีได้ในที่สุดนะครับ
ทำได้อย่างไรไม่น่าเชื่อติดตามช่วงหน้าครับผม
ใครใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าขายกะเพราแค่ยี่สิบบาทจะสร้างรายได้ปีละเป็นล้านล้าน
ถ้าไม่ได้ฟังจากปากเจ้าตัวในช่วงที่แล้วแม่นี่เรื่องจริงไม่ติงนังนะครับคุณผู้ชม
แต่ถึงตอนนี้จะร่ำรวยด้วยการขายกะเพราแต่บอกเลยครับว่าเส้นทางความรวยของคุณแบงค์เขา
ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยล่ะครับจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณแบงค์กันต่อนะฮะกว่าจะมาเป็นร้านกะเพราโด่งดังอย่างกะเพรายี่เดียวนี่ ค่ะ
อดีตเนี่ยเคยหลงผิดมาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมเรียนก็เริ่มอายุประมาณสักปวชปีสองประมาณสิบเจ็ดนะครับ อืมครับ

ใช้ชีวิตเรื่อยครับเตะไปเรื่อยครับ

แม่นะแม่เอาตำรวจมาจับ
แต่เราไปส่งบำบัดนะอยู่ประมาณสักหกเจ็ดเดือนนะครับ
อืม ก็ยังเหมือนเดิมครับมันช่วยเราไม่ได้

เราลำเขาเรียกว่าลำ เราเริ่มมีการลำแล้วเหรอ
นี่คือยังไงครับ หนักแล้ว เออ สมมุติเราจะหาของเนี่ย
ไม่มี นี่คือลำ อ๋อเริ่มลำ เดินก็อยู่อย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วขี่มอไซค์ก็
มันประมาณนี้ปากเปิกเวลาพูดเบี้ยวหมดแล้วครับ
อย่างนั้นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณแบงค์คิดได้แล้วก็รู้สึกว่า
ไม่เอาละเราจะเลิกกับยาเสพติดแล้ว
กลับตัวกลับใจดีกว่าคืออะไรครับครับ ผมโดนจับรอบที่สอง
คดีนี้ผมโดนจับใช่ไหมคดีเสพครับเสร็จผมไปจ่ายค่าปรับที่ศาลครับ
อ่า จ่ายค่าปรับเสร็จปุ๊บผมเปิดประตูศาลออกมา
ตำรวจสับกุญแจมืออีกคดีหนึ่ง อ้าว เป็นยังไงครับตอนนั้น
พอโดน ร้องไห้นะครับผมร้องไห้นะ คือเรารู้แน่ๆว่าคดีนี้ เอ้า
ยาวแน่แน่สิบกว่าปีแน่นอนเราก็มานั่งคิด ไม่ได้
เราใช้ชีวิตอย่างงี้ไม่ได้แล้วอืมแม่เรามันทุกข์มากอืม
ใช่แม่ร้องไห้ครับผมตลอด เลิกครับผมเลิก ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนเลย ตัดสินใจเลิกวันนั้นเดี๋ยวนั้น ใช่ก็เลิกเลยครับ ใช่ครับ ใช่เลิกไปเลย เลิกเองเลย คือเรียกว่าหักดิบ เรียกว่าคุณแบงค์นี่ก็ผ่านมาอย่างโชคโชนเหมือนกันนะจุดที่เป็นกำลังใจนะที่ทำให้คุณแบงค์สามารถผ่านจุดที่เรียกว่าแย่สุดๆมาได้นี่คืออะไรครับ คุณแม่ ได้ไหมตอนแรก เออยังไง แม่ครับ คุณแม่
แฟนแล้วก็ที่สำคัญก็ลูกครับ ก็คือคนที่เรารักเนี่ยแหละคนใกล้ตัวคนรอบตัวเนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญเลยแล้วมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่
บอกแฟนที่ดูอยู่ไหมคะ ผมขอบคุณครับที่ร่วมสู้กับผมมา

ก็ขอบคุณที่ยังอยู่กับผมอืม

เพราะว่าทุกอย่างเขาเป็นคนคิดเอง ดีใจกับทั้งคู่นะฮะที่ร่วมจับมือกันนะครับ
เราสู้มานะฮะจากแต่สมัยก่อนนะฮะจนวันนี้ครับตั้งตัวได้นะฮะ
อย่างมั่นคงด้วยกิจการกะเพรายี่เดียวนะฮะและจะบอกเลยนะครับว่า
ยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจ

ได้มีอาชีพขายกะเพรานะฮะจนมีชื่อเสียงแบบนี้นะฮะ
คือคือผมไปขายที่รังสิต
แล้วผมขายหอยโค้กตอนนั้นแล้วแกอยู่ข้างผม
อ่าครับผมคุยกับแฟนเฮ้ยเขาขายอะไรวะอืม
ขายกะเพราเฮ้ยเท่าไหร่ยี่สิบ

ขายให้กับคนทุกระดับชั้นตลาดมันกว้าง อืม

ทักกับเขาว่ายังไงบ้างครับ เขาบอกพี่ผมขอบคุณมากครับบอกที่ผมขายโค้กอยู่ข้างพี่
จำได้แล้วเนี่ยผมมาขายแบบพี่ ครับ ค่ะ
ผมขอบคุณมากพี่เหมือนเหมือนให้ชีวิตผมอะ
งั้นถ้าเกิดเฮียแหลมได้ดูรายการตอนนี้อยู่นะครับ ครับ
คุณแบงค์อยากบอกอะไรเฮียแหลมบ้างครับ ถ้าไม่มีพี่ก็ไม่มีผมอะ
วันนี้คือเฮียแหลมเนี่ยไม่ได้ดูทีวีแน่นอน ค่ะ
ทำไมครับ เพราะวันนี้เฮียแหลมเขามาอยู่กับเราที่นี่แล้วครับผม อ้าวโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮียแหลมเฮียแหลม สวัสดีค่ะ

หน้าขอบคุณนะพี่นะครับโอ้โห ให้ชีวิตผมก็ว่าได้ เป็นคนที่แบบ

น้องคนนี้บ้างไหมฮะ สู้
ครับพี่ อืมเอางี้เฮียแหลมเคยรู้จักกับเขามาก่อนอะไรยังไงไหม
ไม่ครับไม่เคยรู้จักเคยเห็นเจอกันที่ขายของด้วยกันเนี่ย
แค่นั้นเองนะ แค่ครั้งเดียวเองด้วย ครั้งเดียวด้วย ครั้งเดียวครับ ได้ไหมคะ
แล้วจำความรู้สึกที่น้องเขาทักไปหาได้ไหมตอนนั้น
จำได้ฮะ ดีใจฮะเห็นก็ภูมิใจดีเหมือนกันผมก็รู้สึกโอเคอะเขาเขาทำได้อะ ค่ะ
เฮียแหลมยังขายกะเพราอยู่ไหมคะ อ๋ออยู่ที่ไหนยังไงคะยังขายอยู่ครับยัง ขายอยู่ฮะ
มีพฤกษาสิบสองคลองสามตอน เช้า แล้วก็มีช่วงเย็นที่มหาลัยธรรมศาสตร์ ตลาดอินเตอร์โซน ครับผมแล้วก็มีหน้าเซียฮะ หน้าเซียจะเป็นร้านอีกชื่อหนึ่งจะชื่อเฮ้ยกะเพรา ครับผม จะมีสามที่ ครับ อ่า ค่ะอ๋อค่ะ อืมครับ ฮะโอ เฮ้ยกะเพราเขาเรียก้ว่าวันนี้ครับทั้งคู่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะฮะในการขายกระเพรายี่เดียวนะฮะ งั้นอยากจะขอเคล็ดลับสั้นๆจากทั้งคู่นะฮะฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่ คิด ค่ะ อืม ค่ะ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
ไปกลัวฮะต้องสู้ฮะ ใช่ครับ ต้องสู้ ต้องสู้เจออะไรก็ต้องสู้มัน ครับผม สู้คิดจะทำอย่ากลัว คุณแบงค์อะคะ ครับเหมือนได้ต้องไม่เหมือนครับ ครับ นี่สั้น
จากจุดเริ่มต้นที่แอบเห็นคนรุมร้านกะเพราใกล้ๆของเฮียแหลมจนเกิดแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง
จึงเป็นที่มาของการเปิดร้านกะเพราในเวลาต่อมาและด้วยความช่างสังเกตพฤติกรรมของคนในพื้นที่
จึงทำให้คิดสูตรกะเพราที่มีรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถูกใจผู้คนที่เดินผ่านไปมา
จนถูกพูดกันปากต่อปากพร้อมกับลีลาในการเรียกลูกค้าที่ไม่เหมือนใคร
จึงทำให้คุณแบงค์แห่งร้านกะเพรายี่เดียวประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเส้นทางของคุณแบงค์นะฮะกว่าจะมีทุกวันนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นเลยนะครับ
ใช่ครับผ่านมาได้ว่าทุกรูปแบบค่ะทั้งหลงผิดติดยาหลายอย่าง
ทำลายชีวิตและครอบครัวนะฮะแต่วันนี้ครับคุณแบงค์สามารถกลับใจลุกขึ้นสู้
และเป็นคนดีอีกครั้งนะฮะจริงต้องขอบคุณนะฮะคุณภรรยานะครับที่อยู่เคียงข้างนะครับ
คุณคุณตายนะคะขอบคุณมากครับและขอบคุณเฮียแรมครับ
ผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ขอบคุณนะ ครับ นะครั บ ขอบคุณเฮียแหลมด้วยนะคะ
อย่าลืมนะฮะไปอุดหนุนกันได้นะครับกับกะเพรายี่เดียวนะฮะจากคุณแบงค์วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแบงค์นะฮะ
เรากินของคาวกันแล้วนะครับน้องตองพี่อาร์มครับ
อยากจะได้ของหวานเอาไว้ล้างปากบ้าง ได้เลยกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ใบตองก็เลยจะแนะนำร้านพิเศษร้านนี้ไปไหน
ใครๆก็รู้ไปไหนใครๆก็บอกว่ากู้ กู้ เฮ้ย เฮ้ยน้องใบตอง โอ้ย กู้
เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยแต่คุณพูดคำนี้ไม่ได้นะ ทำ ไม เกี่ยวกาดมาก ครับ เดี๋ยวทำไมต้องกู พูดได้
ไม่เข้าใจครับ ก็เพราะว่าร้านนี้คือร้านกูโรตีชาชักไง
รู้จักรู้จัก ไปไหนก็เห็นครับ ร้านกูโรตีชาชัก รู้จัก ค่ะ
เยอะแค่ไหนไปดูกันเลยครับ ไปค่ะ
นี่ก็กู โน่นก็กู เจอกูอีกแล้ว ไปไหนมาไหนก็เจอแต่กู
แต่กูโรตีสาขานี้ทำไมสีสันมันแปลกตาจัดจ้านขนาดนี้ล่ะครับ
กลัวไม่รู้หรือไงครับว่าเจ้าของร้านนี้เนี่ย
ว่าแต่เจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริงอยู่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
สาเหตุที่ผมตกแต่งร้านแบบเรเก้ก็คือเรเก้เป็นสำหรับคนจะเม

คิดว่าเออถ้ามาแต่งร้านแบบบ้านบ้านผมมันจะโอเคไหม
แต่คนไทยก็บางคนชอบฟังเรเก้อยู่ดีอะ
เรามาแต่งร้านแบบนี้ปุ๊บมันก็กลายเป็นว่ามันจะดูดคนสนใจด้วยอะ
ลูกค้าที่มามีทุกแบบครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่มาเป็นครอบครัวครับ
ส่วนใหญ่เป็นลูกหรือหลานพาพวกเขามาด้วย
พ่อผมอยากไปร้านพี่โจอี้หรือว่าแม่อยากมาที่ร้านโจอี้ผมยังงง

เททำไมเด็กเขาก็ชอบเราเยอะ
ก็เห็นลูกค้าที่เขาตั้งใจมาแล้วเขามาไม่ใช่ว่าแค่มาจากแค่กรุงเทพ
หรือต่างจังหวัดมาจากนนทบุรีบ้าง
ก็ต้องแวะเพราะว่าลูกสาวบอกว่าต้องแวะมาที่นี่ก่อน
แม่สุดยอดไปเลยล่ะครับ
แบบนี้คุณโจอี้นี่ก็ต้องเตรียมขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีป้ายแดงแล้วล่ะครับ
วันนี้เลยจะต้องขอเคล็ดลับของคุณโจอี้กาน่ากันหน่อยดีกว่าครับ

รวมถึงเมนูเด็ดของทางร้าน
ที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจกันขนาดนี้
เฮียเดี๋ยว
เฮียเดี๋ยว

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาพูดเป็นภาษาอัฟริกา
แม่ภาษาแอฟริกาเนี่ยผมรู้เรื่อง
ดี๋ยวให้พี่อาร์มแปลเลย ค่ะ ท่อท่อท่อท่อท่อนี่เด็กขนาดกัสกับนี่เด็กขนาดนี่เด็กขนาดมาที่กำลังกับกูโรซีชาชัก คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคืออาหารของร้านกูโชกูโรตีชาชัก เฮ้ยคุณแปลได้คุณแปลได้ อามานี่เด็ก

ชัดกว่า เอาเป็นว่าชัด ชัดกว่าคุณพ่อคุณอีก อ๋อ เอาแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องของอาหารครับพี่ป้องครับ
ครับผมนี่เมื่อกี้บอกแนะนำเป็นเมนูขอเป็นภาษาไทยดีกว่า ชัด อืม
เจนอยู่ครับพี่โจอี้ครับ เนื้อสเต๊ก นี่เป็นเนื้อสเต๊กครับ
เมนูสองก็คือข้าวหมกไก่ครับ ที่ นี่คือข้าวหมกไก่ มีอาหารคาวด้วย อะ ข้าวหมกไก่
เขาเรียกโรตีจิ้มแกงครับของหวานก็มีโรตีกล้วยครับอันนี้คือเขาเรียกว่าโรตีทิชชู่ครับ
ใส่ทิชชู่ไปด้วยฮะ ใส่ไปแล้วครับไม่ทันแล้วครับ โรตี ปกติก็ไม่ได้ใส่ในโรตี
ทิชชู่ก็คือโรตีบางๆนะครับที่เขาทอดเอาไว้ ค่ะ
แล้วก็จะเอาใส่กับวิปครีมอันนี้คือชานมครับผม ชานม ใช่ครับ
คือเรื่องของเรื่องพี่เนี่ยเป็นตลกเป็นคนที่แบบเล่นตลกมาก่อน
แล้วมาเปิดร้านอาหารมันมันอะไรยังไงอะครับเนี่ยโอ้โหเรื่องมันยาวครับผมเหรอ
งั้นไม่ไม่ฟังแล้ว ไม่ต้องเล่าแล้วกันสวัสดีครับ ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าโอกาสมากกว่าพอดีผมก็สนิทกับเจ้า มีเวลามีเวลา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
คุณไม่เปิดสาขาของตัวเอง ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเขาบอกว่าทำไมเพราะว่า ด อืม
ดูสีผิวดิตัวดำขนาดนี้แล้วก็มาขายกับข้าว

ไม่เกี่ยว เขาบอกไม่เกี่ยวไม่ความเป็นธรรม

ไปคิดเยอะไปหน่อย ต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมกับ
การเปิดร้านที่ซื้อแฟนชายมาแบบนี้
คำซื้อแฟรนไชส์นี่มันก็เราไม่ได้ซื้อโดยตรงความเป็นนักธุรกิจหรือว่าอยากเปิดร้านอะไร ค่ะ
เริ่มด้วยความเป็นพี่น้องกันมากกว่า
ที่ที่คอนเทนต์แต่เขาบอกว่าห้ามมาเปิด แล้วผมก็คือคิดว่าช่วงนี้ผมไม่มีตังค์

เขาบอกว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องเล็ก

วันนี้ครับเราพาตัวจริงเสียงจริงให้มาเจอกันเลยนะครับ
น้อยมากครับที่เจ้าของเฟรนชายกูโรตีชาชักนะฮะ
จะปรากฏตัวตามสื่อนะครับ
ขนาดเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อโทรก่อเป็นชั้นนี่นะครับ

วันนี้ครับถือว่าเป็นเกียรติกับรายการเศรษฐีป้ายแดงมากเลยนะครับ

เชิญเลยครับเอาละครับ สวัสดีครับทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ สวัสดีครับ

น่าสงสารเลยดิดูหน้าตาเขานี่นี่

ผู้ต้องสงสัย ดูดิ ตามที่โจอี้

ผู้ต้องหาและก็ผมเป็นผู้ต้องสงสัย

มานะครับว่าก่อนจะมาเป็นกูโรตีเนี่ย กูเนี่ยลำบากมากเลย ค่ะ คำว่าลำบากของผมนะกินข้าวหนึ่งมื้อเพื่อให้อยู่สามวัน โอ้
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอครับอาหวัง คุณถือศีลอดหรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ใช่ศีลอดครับไม่มี
สิ่งเหล่านั้นสอนให้ผมมีทุกวันนี้ครับ

จุดเริ่มต้นที่มาเป็นกูโรตีชาชัก
ที่คนทั่วประเทศรู้จักคืออะไรคะ?
ออกจากการเป็นครูออกจากการเป็นพนักงานแบงค์ ครับ

ผมอยากจะบอกว่าผมขอบคุณเสียงหัวเราะเหล่านั้น
ผู้คนตำหนิอย่าเป็นแรงผลักดัน
ทำให้เราเป็นคนที่บัดซบ
จงเอาแรงผลักดันเหล่านั้นคำพูดเหล่านั้น อืม
เป็นแรงบันดาล ใจเพื่อให้เรามี ค่ะ

ยังไงเป็นร้านหรือว่าเป็นรถเข็นหรือเป็นยังไง?
เป็นเพิงร้านปกตินี่แหละครับ โอ้
ล่าสุดตอนนี้กูโรตีชาชักมีกี่สาขาคะ
ในกรุงเทพมีคนทำสถิติแล้ว

ร้อยกว่าร้อยกว่าครับ
ตั้งแต่วันที่อาหวังบอกว่าออกจากงานประจำ
แล้วมาเปิดกูโรตีนะฮะ
หวังเคยเจออุปสรรคอะไรที่แบบหนักบ้างไหมครับ
ตอนที่สาหัสมากที่สุดก็คือ
มีอยู่ช่วงหนึ่งคือความซื่อสัตย์
หยิบเงินที่ใช้การหยิบของคน
มักจะหยิบเกินมันมีอุปสรรคครับ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาละ ไม่ไหวแล้ว

คือตอนนั้นคือคือท้อเลยแล้วก็ไม่เอาแล้ว
แล้วแล้วทำไมเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าอ้าว ทำต่อก็ทำ
คนดีในโลกนี้ยังมีอีกเยอะครับ ครับ
ถ้าเราถอนกลับไปแล้วคนอื่นที่ใช้แบรนด์เราอยู่ล่ะอะไรล่ะ
ที่เขาเป็นคนดีก็จะมีทางทำหากินต่อยังไง
ใช่ครับจนมีทุกวันนี้ผมมีความสุขที่สุด ค่ะ
ทุกสาขาเปิดหลายชีวิต มีงานทำ
และจากที่อาหวังเล่านะครับว่าการได้แฟรนไชส์ของกูโรตีชาชักเนี่ยไม่ง่ายนะครับ เบอร์ติดต่อ
ก็หายาก ไหนจะต้องมาเคลียร์เปิดใจ ให้กันด้วยใจอีกครับพี่โจวี่ครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ของกูโรตีชาชักครับ ไม่มีฮะ ค่ะ ครับผม
ไม่เคยคิดว่ามันจะมีวันนี้ แต่มันที่เขาบอกอะไรชีวิตเนี่ยนะครับ อ่า
ถ้าคิดดีทำดีส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คุณต้องได้ดีแน่ๆ ค่ะ

แฟรนไชส์เนี่ยทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น
รายได้ต่อวันในร้านของเรามากน้อยขนาดไหน

ไลน์แมนแก๊ปต้องตัดออกครับ

ผมไม่อยากผมเนี่ยแหละต้องหยุดเพราะว่า
เพราะต้องดูแลลูกค้าที่เข้ามาก่อน
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่ารีโตโรตี

คิดเร็วเนี่ยต่อเดือนก็เป็นล้านเลยล่ะครับ
ว่าแต่ต้นตำรับกู้โรตีมาทั้งที
งานนี้อาหวังเขาเตรียมมาแฉ

วิธีการตีแป้งว่ามีเทคนิคอย่างไรที่ทำให้กรอบนอกนุ่มใน
จนสามารถมัดใจลูกค้าขยายสาขาเป็นร้อยร้อยแห่งครับ
การตีเนี่ยครับมันต้องมีมาตรฐานของมันนี่ ใช่ไหม ครับ ตีเหล็กค่ะ
น้ำหนักของแป้งเนี่ยทั้งแผ่นเนี่ยมันจะมันจะต้องเท่ากัน
ครับ ไม่ใช่ตรงนั้นป่องตรงนี้ป่องเนี่ยน้ำ หนักของเราแล้วมันไม่มีขาดเลยอะหวัง
ไมโรตีถึงอร่อย นี่คุณเห็นไหมครับ เออเออเออ
ลักษณะของแผ่นเนี่ย อืม มันจะ balance กันนะ มันเท่ากันค่ะ มันจะเท่ากันหมด มาดู

จากจุดเริ่มต้นของอาหวังที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ผู้คนในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิม จึงคิดเปิดร้านอาหารเพื่อให้ผู้คนมาสังสรรค์กัน โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์จึงได้นำเมนูชาชักที่ครั้งหนึ่งเดินทางไปเห็นในประเทศมาเลเซีย กลับมาลองทำดู บวกกับเพิ่มเมนูโรตี ซึ่งเป็นอาหาร
ไทยมุสลิมในพื้นที่ที่ตนเองอาศัยอยู่ และด้วยความที่ยังไม่มีร้านไหนในสมัยนั้น เปิดธุรกิจเกี่ยวกับชาชักและโรตี จนได้รับความนิยมจากผู้คนในเวลาอันรวดเร็ว ที่สำคัญรสชาติชาชักของร้านกูโรตี ทั้งแปลกใหม่และถูกใจผู้คนมากมาย หนึ่งในนั้นคือนักธุรกิจระดับประเทศทำให้กูโรตีถูกทาบทามให้ขึ้นห้างสรรพสินค้า